เป็นคนรักษาสัญญาค่ะว่าถ้าเกิดมีอะไรอัปเดต

ก็ยังก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตค่ะภายในสองวีคค่ะ

ก็ชัดเจนในระดับหนึ่งค่ะ
แต่หมายถึงว่ายังยังไม่มีอะไรอัปเดต
จริงคือถ้ามีเมื่อไหร่จะรีบบอกเลยค่ะก็ถ้ามีก็อยากบอกค่ะ แล้วหลังจากที่สัมภาษณ์ไปวันนั้นได้กลับไปคุยกันไหมคะหรือเขาถามอะไรเราไหมคะ
ก็คุยเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ กังวลนะคะคือวันนี้คือไม่ถาม

คนเดิมไหมคนเดิมไหมคะพี่แอฟ

คนเดิมกับตอนไหนคะ กับตอนนั้น

ค่ะ ใช่ไหม คะ เออ อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ ไม่แต่ว่าแม่แอฟก็ จะมีคำติดปากว่าก็มีแค่คนเดียว

ถามมองผู้ช่วยเลย อะคือ
คือเอาจริงๆก็ ก็ก็คุยเนี่ยจริงๆก็มีเพื่อนสนิทหลายคนตอนนี้ค่ะค่ะ
แต่ว่าอ่าถ้าที่หนึ่งในใจก็ต้องมีคนเดียว คนเดียว แล้วนี่คือคำ
แล้วเรื่องนี้คือเราบอกน้องปีหรือยังฮะ
เพราะน้องปีเคยเป็นคนผุดประเด็นให้คุณแม่ว่าหลายคน

ค่ะ ค่ะ เออ แต่บอกน้องปีไหมคะว่าคนนี้นะลูกนะข้างหลังได้ฟอร์มข้อมูลให้ถูกต้อง อ๋อ
ไม่หรอกค่ะคือ ถ้าเกิดว่าเลื่อนสถานะอะไรเราค่อยว่ากัน

คือจริงแอฟเป็นคนเลี้ยงลูก ไม่ได้มีอะไรปิดบังลูก
ก็คือเปิดเผยทุกอย่างเพียงแต่ว่าบางเรื่องเราก็จัดสรรว่าอันไหนเรื่องของเด็ก

ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นค่ะ

คือทุกคนที่เป็นเพื่อนสนิทแอฟอะค่ะ
ปีใหม่ต้องเคยเจอและรู้จักอยู่แล้วค่ะ
หมายถึงว่าทั้งเพื่อนชายเพื่อนหญิงทุกคนค่ะ
แต่ว่าส่วนหนึ่งคือต้องแบบเข้ากับน้องปีได้ด้วย
หมายความว่าการพูดคุยกันอยู่ด้วยกัน
ค่ะถ้าเป็นเพื่อนเราก็คือต้องเข้ากับลูกเราได้ค่ะ

ก็คงไม่ได้ คนนั้นคนที่หนึ่งอะค่ะได้เจอน้องปีบ่อย หนึ่งเดียวในใจ

บอกแล้วถ้ามีไม่ต้องห่วงค่ะเด็ก
พิเศษไหมพี่แอฟ ไม่ได้คุยเรื่อง ไม่ไม่ได้คุยในลักษณะนี้กันนะคะ

ขึ้น อืมค่ะ ก็อารมณ์ไม่ค่อยรู้ตัวเหมือนกันค่ะก็คุยไปคุยมา
เอมก็ไม่ได้หลุดหรอกค่ะแต่ก็คิดว่าเออพอถึงเอออายุหนึ่งก็

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างนี้เวลาไปไหนมาไหนอะค่ะแบบ คนจะแบบจับสังเกตมากขึ้นว่าเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อเออ
ถ้าเรื่องไปไหนมาไหนคือแอฟบอกเลยค่ะตอนนี้นะคะ
คือถ้าเจอแอฟกับใครยังไงก็ตามอะค่ะ
คือมันมีทั้งเพื่อนและเพื่อนสนิทหรือคนคุยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือแอฟไปได้หมดค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอแอฟกับใคร
อาจจะใช่คนคุยหรือไม่ใช่คนคุยก็ได้ค่ะ

เพราะว่าพอมาถึงจุดนี้แอฟรู้สึกว่ามันหลาย ๆ อย่าง
คืองานแอฟก็เยอะเวลาน้อย
ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่แอฟอยากทำอะไรก็ทำแล้วค่ะตอนนี้
หมายถึงว่าก็ใช้เวลากับเพื่อน ค่ะ
อย่างคนที่เป็นที่หนึ่งในใจนี่เขา fulfill เราแค่ไหนครับพี่แอฟ

งั้นไหนคะพี่แอฟให้สัญญานิดนึงค่ะ

ยังไม่ตอบเพราะว่าจะเก็บไว้เพื่อแบบเพื่อจะได้มีงานจ้างงานต่อไปอะไรอย่างนี้
ซึ่งความจริงอยากจะอธิบายนะคะว่าทุกๆงานที่เป็นงานอีเวนต์

แล้วก็ก็ตอนนี้ก็จะเทคิวรับงานก่อนที่เรื่องใหม่จะถ่ายแบบเต็มคิวเพราะ
เรื่องใหม่ก็ถ่ายแล้วค่ะอุ้ยฝากติดตามเรื่องแคนด้วยค่ะ
ไหนก็พูดแล้วค่ะ ฮะ ใช่ค่ะพรุ่งนี้อวสานแล้วนะคะ
ขอฝากด้วยค่ะ เรื่องนี้คือเล่นแบบเต็มที่แบบสุดๆ
แบบว่าปล่อยแบบพลังสุดตัวเลยค่ะ แล้วก็มีความ ถ้าถ้าใครได้ติดตาม
ก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจความพยายามคือในการทุ่มเทกับกับบทปรางทองจริงๆก็
ก็อยากจะฝากไว้จนจนฉากสุดท้ายฉากอวสาน
ค่ะ ตัวอย่างเหมือนละครบูเลยค่ะ
ถ่ายทำจริงมีบู๊กว่านั้นอีกค่ะ คาดว่าตัดมาน่าจะไม่ทั้งหมด
หักเยอะใช่ไหมครับพี่หักไป หัก

แล้วก่อนพี่แล้วสุดท้ายก่อนพี่พี่แอฟมีอะไรจะฝากถึงพี่แอนไหมครับหลังจากที่เขามาเปลี่ยนเราเป็นคนเรามีอะไรฝากพี่แอนเพราะว่าแต้วก็ฝากไปแล้ว

หมายถึงยังไงครับพี่แอฟ

ไม่กล้ามอง แล้วเรื่อง

พี่แอนยังให้โอกาสอยู่ก็ยินดีค่ะยินดี
ก็รู้สึกว่าแอฟได้ข้ามกำแพงอะไรหลาย ๆ อย่าง

อย่างที่บอกมันรู้สึกว่าเต็มที่จริงของแอฟค่ะ
แล้วก็น่าจะยากมากที่จะหาบทที่อะไรที่
ที่เกินลิมิตไปขนาดนั้นค่ะ
เรื่องนี้ก็แค้นเรื่องหน้าก็เคืองเนาะฮะ

แต่ไม่เข็ดนี่อะเดี๋ยวเราติดตามมา ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องรูป ที่ ร่วม เฟรม ร่วม เฟรม กับ สงกรานต์ ภาพ

มีคุณปู่มีคุณย่า

ค่ะ โมเมนต์มันอะไรยังไงอะคะ
จริงไม่ได้รู้ตัวเลยค่ะว่ามันจะเป็นข่าว

เพราะว่ามันก็เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้วค่ะ
ที่ก็จะพาปีใหม่ไปบ้านคุณปู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพียงแต่ว่า
วันนั้นอยู่ก็คือถ่ายรูป
ก็เลยแบบมันมันก็เลย
แล้วพอคนทักขึ้นมาก็เลยเหมือนเพิ่งรู้ตัวเหมือนกัน
ว่าอ๋อจริงเราไม่ได้มีเฟรมกัน

แต่โดยปกติเขาก็เจอกันอยู่แล้ว ใช่

แล้ววันนั้นทำไมถึงอยากจะลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย

ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือแต่

ปีใหม่ก็เรียกคุณพ่อเรียกคุณสงกรานต์เข้ามาถ่ายด้วยเนี่ยแหละค่ะ
แต่จังหวะนั้นเราก็รู้สึกก็เป็นธรรมชาติปกติ

คนชื่นชมว่าบอกว่า ทำหน้าที่พ่อแม่ ดีใจแทนน้องปีได้เห็นภาพแบบ ค่ะก็ ก็

คือทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ที่ดีต่อไปอะค่ะ
แล้วก็ ก็ที่ผ่านมาคุณสงกรานต์เขาก็ทำหน้าที่คุณพ่อได้อย่างดีค่ะ

ก็สำหรับคนให้กำลังใจก็ขอบคุณมากค่ะ

เจอ เผื่อเจอกันครั้งไหนแล้วแต่โอกาส คะ ใช่

ขอบคุณค่ะพี่แอฟ ค่ะ